ไปดูเรื่องราวของมนรักลงทุเรียนกันหน่อยนะฮะ
ตอนแรกเหมือนทำท่าว่าจะมีการให้คนที่สมัครเนี่ยไปหาที่สวนเนอะ
เมษายนไปผ่านการคัดลงคัดเลือกกันสามเดือนคัดลงทุเรียนกันไป

แต่มันกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยเถิดบานปลาย
สุดท้ายป่านนท์ต้องขอยุติกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นพร้อมขอโทษที่ทำให้วุ่นวายด้วยนะครับ
หลังจากทางด้านของนายอานนท์รถทองเจ้าของลงรับซื้อทุเรียนที่ส่งขายไปยังตลาดต่างๆนะฮะ
ซึ่งอยู่ที่ตลาดอวยชัยสามที่ชุมพรเคยประกาศนะ
รับคัดเลือกลูกเขยว่าจะทดสอบให้ทำงานไปเรื่องของการขนทุลงทุเรียนสามเดือน
แล้วจะเอาคนที่อยู่ทนที่สุดเก่งที่สุดเอาไว้เป็นลูกเขยแบบนี้นะฮะ
ก็มีคนแห่สมัครกันมากมายแล้วบอกว่าเดี๋ยวไปเจอกันนะ
ท่าใหม่ที่จันทบุรีนะครับ

จากเรื่องราวที่มันกลายเป็นเหมือนแบบเล็กน้อย
เป็นพ่อที่หวังดีจะหาแฟนให้กับลูก
กลายเป็นเลยเถิดบานปลาย

พร้อมกับลูกสาวคือนางสาวการซีตา
ออกมาบอกกับนักข่าวบอกว่า

ขอยุติเรื่องของการรับสมัครลูกเขย
ตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปคือเมื่อวาน
ขอให้เรื่องราวที่ผ่านมานั้นเป็นโมคะทั้งหมดนะครับ
หลังจากที่มีการคุยกันปรึกษากันกับลูกสาวกับคนในครอบครัวแล้ว
บอกว่าโอ้โหเมียก็ด่ายับเลยอะ

เพราะว่าถ้ายังคงประกาศรับสมัครลูกเขยอยู่
จะส่งผลหลายด้านทั้งเรื่องของการค้าขาย

เพราะว่าคนแวะมาที่ลงเยอะมาก
มาสมัครมานู่นมานี่โทรศัพท์มาไม่เว้นแต่ละวัน

แต่ไม่คิดว่าจะเลยเถิดมากขนาดนี้
ส่วนลูกสาวนะฮะน้องการเองก็บอกว่า
ต้องกราบขอโทษคนที่สนใจเรื่องนี้

ขอโทษทุกคนที่ติดต่อเข้ามาด้วย
ต้องขอโทษพี่น้องประชาชนด้วยที่เป็นเหตุการณ์แบบวันที่หนึ่งเมษายน
ผมคิดว่ามันเกิดปัญหาแน่ที่เนินสูงเพราะมันเป็นสถานที่ตลาดทุเรียน
เขาซื้อเขาขายทุเรียนกัน สถานที่ของผมลงผมไม่พอรองรับแน่นอน
รองรับคนได้แค่สองสามร้อยคนก็ล้นแล้ว
และขอโทษสำหรับสำหรับคนที่ตั้งใจที่จะมาแล้วก็มาติดต่อกันอยากเป็นแฟนกันอะไรตัวเนี้ย
ก็รู้สึกขอโทษและขอบคุณหลายคนนะ
คือแต่ว่าการคิดแล้วคิดอีกเนี่ยเขาก็ปรึกษากับคุณพ่อคุณแม่แล้วแล้วอีกอะ
รู้สึกว่าการที่เราบอกยกเลิกไปเป็นทางที่ดีที่สุดเพื่อที่จะได้แบบ
เขาเรียกว่าไม่รบกวนคนอื่นด้วยไม่ไม่เป็นการที่แบบตีเป็นทาง
ที่โอเคที่สุดแล้วค่ะใช่ค่ะแต่รู้สึกโอเคไหมพอหลังจาก ตัดสินใจว่ายกเลิกเนี่ยก็รู้สึกรู้สึกโล่งใจ
เพราะสุดท้ายเนี่ยถึงแม้เข้าเกณฑ์คุณพ่อหรืออะไรยังไงก็ตาม
แต่สุดท้ายความรักอย่างนี้มันก็ต้องใช้เวลาในการตัดสินใจเลือก
ถูกต้องครับสิ่งที่ต้องการพูดถูกต้องแล้วครับเรื่องของความรักเป็นเรื่องของคนสองคน
น้องการต้องเลือกเองว่าน้องการพอใจคนไหนน้องการรักคนไหนแล้วก็พาไปให้คุณพ่อดู
ว่าเป็นแบบนี้คุณพ่อโอเคไหมกับคนนี้ไม่ใช่ว่าให้คนมาแข่งขันกันแล้วก็เอาคนที่คัดเก่งที่สุดไปเป็นแฟนแบบนี้
อื่นเขาก็ไม่ได้ขายของไงใช่มันก็จะวุ่นวายก็สุดท้ายก็ยกเลิกกันไปแล้วกัน
ก็ให้เป็นบทเรียนแล้วกันนะคุณผู้ชมว่าก่อนที่จะคิดทำอะไรอาจจะต้องคิดให้รอบครอบกว่านี้ก่อน
เพราะว่าข่าวสารพอมันลงโลกโซเชียลไปแล้วมันกระจายเร็วมาก
นี่วันไม่รู้ป่านนท์จะโดนแจ้งความหรือเปล่านะ

คิดให้ดีก่อนจะทำก่อนจะพูดอะไรนะ